ครอบครัว
ที่จอดรถตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยว่างเยอะแยะ

อ้าว
เอาเช็ด โอ้ไม่เอา

มา

เตรียมไหมล่ะ

ศิลาแต่พอจะออกรถ

ขับรถไล่ตามกันกระทั่งถึงสามแยก
กรูเข้าไปทำร้ายลุงวิศวะเขาจึง

นักเรียนมสี่วัยสิบเจ็ดปีเสียชีวิต
จากนั้นรอมอบตัวกับตำรวจอ้างเป็นการปกป้องตัว
ครั้งแรกกระแสสังคมโซเชียลมีเดีย
ต่างแสดงความเห็นเข้าข้างลุงวิศวะ
เพราะเห็นแค่คลิปวัยรุ่นเข้าล้อมรถ
แต่เมื่อคลิปแพร่รายละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบ
ตั้งแต่มีปากเสียงกันที่จอดรถ
ขับรถไล่บีบแตร่ใส่กัน
รวมทั้งคำพูดของลุงวิศวะเอง

บรรดาคนที่อยู่เคียงข้างลุงวิศวะหดหายไป
กระทั่งคดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม

ลุงวิศวะสมัครใจวิวาสไม่ยับยั้งชั่งใจ
พกปืนเตรียมไว้โดยไม่มีเหตุอันควร

พิเคราะห์พยานหลักฐานหลังวิวาท
กับกลุ่มผู้ตายที่จอดรถตู้ขวางทางออก
เหตุวิวาสจบไปแล้วแต่ยังมีพฤติกรรมต่อเนื่อง
ขับรถไล่ตามกลุ่มผู้ตายกระทั่งเกิดเหตุ
หากมีสติรู้จักยับยั้งชั่งใจ
จอดรถรอให้โทษะคลายลง
เหตุวิวาสคงไม่เกิดขึ้นและไม่เข้าข่ายป้องกันตัว
วิศวะมีความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ตัดสินจำคุก สิบห้า ปี ลดโทษให้ หนึ่งในสาม
คงจำคุกสิบปีฐานพาอาวุธปืนปรับ สองพัน บาท
ชดใช้ให้ครอบครัวผู้เสียชีวิต สามแสนสี่หมื่น บาท
ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองสารอุทธรพิพากษายืนตามสารชั้นต้น
เนื่องจากอุทธรณ์ของจำเลยฟังไม่ขึ้น
ลุงวิศวะยอมรับคำตัดสินยื่นประกันตัวด้วยเงินสด แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท
เพื่อต่อสู้ในชั้นศาลดีกาให้เหตุผลต้องการต่อสู้
เพื่อให้ความจริงปรากฏแม่ของนวพลผู้ตายพอใจต่อคำตัดสิน
แสดงให้เห็นถึงความยุติธรรมมีจริง
หลังเกิดเรื่องฝ่ายจำเลยยังไม่เคยเข้ามาพูดคุยกัน
ไม่มีการจ่ายค่าสินใหม่ทดแทน
คดีนี้เดินทางมาถึงสารสุดท้าย สิบสอง พฤษภาคม สองพัน
สารดีกานัดชี้ชะตาแต่ไร้วี่แววลุงวิศวะและทนายความ
วิศวะไม่มาฟังคำพิพากษา
สารสั่งริบเงินประกันพร้อมออกหมายจับทันที
หากยังจับกลุ่มตัวไม่ได้จะอ่านคำพิพากษารับหลัง

นายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้